ความรักในนี้ป่ะ อะดูความรักสิ ราศีมีนด้วย ใช่ครับ
คือความรักของกล้องเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกนะ
คนเกิดราศีกุมเนี่ยโดยจิตวิญญาณจะมีความเป็นคนสองเพศอยู่ในร่างเดียวกัน
ในความเป็นคนบุคคลสองเพศสองจิตวิญญาณเนี่ยจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการที่จะถูก บุรุษหรือสตรีโอ้โรม
เพราะกล้องมีสิทธิ์ที่จะ คล้อยตามในอารมณ์ต่าง

เหรอก้องเคยมีแฟนเป็นกระเทยด้วยเหรอ

ต้องต้องระวังนะมัน จะมีคนที่เข้ามาในชีวิต เป็นแบบหญิงแท้หญิงเทียมเ ป็นผู้ชายแปลงเป็นหญิง ครับครับ ครับ ครับ
สารพัดจิตวิญญาณมันจะเข้ามาหาเราแปลกนะ
กล้องจะมีเสน่ห์ต้องตาต้องใจต้องอารมณ์จิตวิญญาณกับคนประเภทนี้มาก

กระเทยมาเยอะเหรอ ก็

มันคือร่างทรงแห่งจิตวิญญาณในเสน่หามนตราแห่งนาคราช
แต่เขาเลือกที่จะมีแฟนผู้หญิงถูกป่ะ
ก็มีแฟนเป็นผู้หญิงที่สถาบันเสริมความงามไง
แต่ใครทิ้งใคร เขาทิ้งผมครับ
คือยังไงไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสักนิด คือเราเราเราเราลำบากมา

วันหนึ่งเราเขาสัญญาว่าจะเป็นครอบครัวกับเราจะมีลูกด้วยกันจะมีนู่น ครับจริงจังกับเรามากจริงจังจริงจัง
แล้วเราก็เชื่อสนิทใจพอสัญญากับเราอย่างนั้นมา
เราเรารู้สึกเชื่อ เราก็เชื่อเต็มใจ
เราไม่เคยคิดว่าชีวิตเราจะไปรักคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติเราได้ขนาดนี้
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดเขาไม่ได้เราต้องมีเขาตลอดเวลา

แล้วพอมาวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่รักเราแล้ว
โหแบบความรู้สึกแบบเฮ้ย ทำไม มันเวิ้งว้าง มันเวิ้งว้างโลกมนุษย์ใบนี้ทำไมมันเจ็บปวดอย่างนี้
แต่ไม่ได้คิดถึงฆ่าตัวตายนะครับผมเป็นคนที่ห่วงชีวิตตัวเองมาก
เพราะเชื่ออยู่ในใจตลอดว่าสักวันหนึ่งเราต้องเลี้ยงพ่อกับแม่เราสบาย
พี่น้องญาติ ยังอยู่ในหัว ยังอยู่ในหัว อันนั้นมันยัง เข้มข้นอยู่
แต่แค่แปลกใจกับตัวเองว่าทำไมทำไมเราอาภัพรักมาก

เรื่องความรักเนี่ย มันมันเหมือนคนอื่นมองเราคนอื่นมองเรา

ไม่ได้อยากเลิกหรอกเขาเลิก
หมายถึงว่าเมื่อเขาจากไปเนี่ย

แล้วเหมือนกับแบบเหมือนมัน
สต๊อปเราอยู่ในโลกที่เหมือนเราโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวว้างเวิ้งว้างเดียวดายมากใช่หรือไม่
แล้วกล้องก็เลยพ่องถ่ายตรงนี้ออกมาเป็นเนื้อหาของบทเพลงที่ออกมาจากจิตวิญญาณอารมณ์และความคิด
เพื่อเป็นตัวแทนของอารมณ์ให้โลกรู้เป็นไปได้ไหม
มาจากความ เราเราไม่คิดว่าเราคือจริง ๆ ตั้งแต่เด็ก ครูครูที่สอนหนังสือผมที่สอนภาษาไทยก็ยังงงว่าก้องเป็นเด็กที่ อ่อนเรื่องภาษาไทยมากกาบโกงกร จะจะไม่เก่งเลย อืม
แต่แล้ววันหนึ่งทำไมท่วงทำนองอะไรของก้องที่มันปล่อยออกมาแม้กระทั่งตัวครูเองครูยังยอมรับเลยว่า คุณก้องทำไมเก่งมากผมกลับมาถามตัวเองผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันออกมาจากแบบมันเหมือนว่า คือถ้าผมจะตั้งใจเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วผมจะถ่ายทอดอะไรสักเพลงหนึ่ง ผมจะถ่ายทอดมันไม่ได้ดีเลยอืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าณวันหนึ่งหรือตอนไหนที่ เหมือนว่า มีคนหรือว่ามีอะไรมาดนใจว่ากล้องทำนะตอนนั้นแหละโอ้โห อารมณ์มัน
เอาโลกเอาโลกของความเป็นจริงนะ อันนี้เขาเรียก artist อะถ้างั้นเอาโลกของอาจารย์ลักษณ์เขาเรียกว่าอะไร Artist
เป็นโลกของสัญญาเดิมที่เคยมีที่ไม่สามารถใช้สมองของมนุษย์ว่ากาบยานีสิบเอ็ดฉบังสิบหกหรือโครงกรอบ ในสารพันยะอันใดเลย
แต่มาจากลีลาของธรรมนองแห่งจิตวิญญาณที่ไหลลื่นอันเกิดจากสุขที่สุดเศร้าที่สุดดีใจที่สุดเสียใจที่สุด
มันจะพร่องถ่ายมาเป็นทั้งบทและตัวอารมณ์ในธรรมนองของจิตวิญญาณ
วันหลังรับดูดวงนะมันจะได้พ่องถ่ายแรงเราออกไปบ้าง ทำไม
นี่คุณก้องคุณกำลังจะบอกว่าเพราะอกหักครั้งนั้นทำคุณเกือบเสียผู้เสียคน

กลับไปเริ่มศูนย์ใหม่ในขณะที่กำลังจะแบบว่าวางแพลนอยากจะแต่งงาน กลับบ้าน

มีรถแล้วตอนนั้น มีคอนโดอยู่แล้ว มีรถแล้ว
นานไหมกว่าจะทำใจได้

กับการเซเรื่องความรักครั้งนั้น
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่ตัดสินใจที่ไม่ยังยังไม่กลับบ้าน

แล้วผมไม่เหลืออะไรเลยแม้กระทั่งความรู้สึก

ถ้าผมกลับไปสิ่งหนึ่งที่พ่อผมบอกผม

ถ้าเกิดว่าจะออกจากบ้านจริงอย่าไปเป็นภาระใคร

แต่ก็ไม่ได้เจออะไรครับก็คิดตัวเองแปลกว่า

ให้ยุงกัดจนเป็นไข้เลือดออกเกือบตายมาได้ยังไง

มันเป็นบ้านที่มันเป็นคอนโดที่เช่าอยู่ด้วยกัน

ก็ผมผมให้เขา

เพราะฉะนั้นงานที่เคยมีที่ได้เงินเดือนประจำที่ไว้เลี้ยงชีพก็หมดไป
แสดงว่าคุณกลับมาเหลือศูนย์อีกครั้งหนึ่ง

จนวันหนึ่งผมไปอยู่ผมกลับไป ผมเป็นคนที่เข้มแข็งมาก

แล้ววันนั้นผมไปผมไปมันมีคอนเสิร์ตของพี่ตูนบอดี้แลม
แต่ผมไม่รู้จักตอนนั้นผมไม่รู้จักพี่ตูนนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าพี่ตูนไม่ดัง
แต่เราเป็นคนพื้นเพอีสานเราไม่ได้ฟังเพลงสไตล์นั้น
คอนเสิร์ตเขาก็เล่นเพลงทางกลับ บ้าน ครับ ทางกลับบ้านอยู่วันที่

ประโยคที่บอกว่าในวันที่ล้มยังคิดถึงพ่อในวันที่ท้อยังคิดถึงแม่
เราอยู่กรุงเทพเนี่ยเรางอมืองอเป็นภาระคนอื่นไหม
ไม่เรายังทำตามสัญญาแต่แค่ว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
แล้วทำไมเราถึงยังอยู่เพราะเราเชื่อตลอดว่าสักวันต้องเป็นวันของเรา อืม
แต่แล้ววันนั้นก็ต้องตัดสินใจกลับบ้าน
เพราะดูสภาพตัวเองแล้วข้าวก็ได้กินน้อยมาก

แล้วพ่อแม่ไม่ตกใจเหรอกลับมาในสภาพที่แบบ
ตกใจมากตกใจมากแล้วก็ถามผมว่าทำไมไปปล่อยชีวิตอย่างนั้น
ก็ผมก็ทำตามที่พ่อบอกไงผมไม่เป็นภาระใคร
แล้วทำไมถึงตัดสินใจกลับมาผมตายไม่ได้
ถ้าผมตายไปแล้วใครจะเลี้ยงพ่อกับแม่ล่ะ แล้ว ความคิดใช่ครับ มั่นใจมากมั่นใจมากใครจะว่าผมบ้าก็แล้วแต่ครับผมมั่นใจ อืม คุณก็ยังมั่นใจอยู่ว่า จะได้เลี้ยงพ่อกับแม่
มาก มาตั้งหลักที่บ้าน ครับ ทีนี้ก็มาตั้งหลักอยู่ที่บ้านเรา เหมือนมาตั้งหลักเนาะ เป็นช่วงนี้ไหมที่เราเขียนเพลง

รู้จักกันก่อนที่จะมาวงการครับ

คนที่ทิ้งไปเมื่อวันนั้นกลับคืนกลับมา

มันคนละมันคนละโลกอะ

เพลงที่เปิดรายการให้เราเมื่อกี้

บอกปฏิเสธไปจนตีหนึ่งผมก็จะไปนอน

เพิ่งเอาหัวลงหมอนได้แป๊บเดียวปู่มาเลย